พิธีสาบานตนรับตำแหน่งสมาชิกสภานิติบัญญัติของฮ่องกงวันนี้

เมื่อสมาชิกสภาฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตย
ใช้เวทีสาบานตนประกาศท้าทายจีนแผ่นดินใหญ่ครับ
เคนเน็ตเฉินเลขาธิการสภานิติบัญญัติของฮ่องกงประกาศว่าการสาบานตน
รับตำแหน่งของนายซิกตัสเหลียง นางสาวยาวเวยชิง
และนายเอ็ดเวิร์ดอิ๋วสมาชิกสภาที่เพิ่งได้รับการเลือกตั้งเมื่อเดือนที่แล้วเป็นโมฆะนะครับ
เนื่องจากซิกตัสเหลียงและนายและเหยาเวยชิงนะครับ
เริ่มต้นคำสาบานตนด้วยการประกาศว่า
ซึ่งเป็นการออกเสียงเรียกชื่อประเทศจีนเหมือนในสมัยที่จีนถูกญี่ปุ่นยึดครอง
รวมทั้งยังชูป้ายข้อความว่าฮ่องกงไม่ใช่จีน
ส่วนเอ็ดเวิร์ดอิ๋วนะครับประกาศว่าจะต่อสู้เพื่อสิทธิในการเลือกตั้งอย่างทั่วถึงตามหลักสากล
ขณะที่นาธานลอนะครับสมาชิกสภาที่อายุน้อยที่สุดจากพรรคเดโมซิสโต
อดีตแก่นำนักศึกษาในขบวนการปฏิวัติร่ม
ที่ตั้งใจออกเสียงชื่อประเทศจีนเพี้ยนออกไป
รวมถึงปฏิเสธกลับไปอย่างที่นั่งของตัวเอง
โดยเรียกร้องให้ประธานสภาชี้แจงเหตุผลที่คำกล่าวปฏิญาณตนของตัวเอง
และสอสอฝ่ายสนับสนุนประชาธิปไตยถูกปฏิเสธ
จนทำให้บรรยากาศภายในห้องประชุมค่อนข้างวุ่นวาย
จนนายเฉินต้องสั่งยุติการประชุม
ซึ่งก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าสมาชิกสภานิติบัญญัติ
กล่าวสาบานตนไม่สมบูรณ์เหล่านี้
จะได้รับอนุญาตให้รับตำแหน่งปฏิบัติหน้าที่หรือไม่
ล่าสุดก็มีปฏิกิริยาจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับ
โดยโฆษกระทรวงการต่างประเทศกล่าวว่า
ระหว่างการแถลงข่าวประจำวันนะครับว่าต่อกรณีนี้ย้ำว่า
ฮ่องกงเป็นเขตบริหารพิเศษของจีน และจะไม่มีสิ่งใดเปลี่ยนแปลง